คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
เกิดขึ้นที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
พ่อห่วงลูกสาวคือลูกสาวไปมีแฟนเพิ่งคบหาดูใจกันเอง

พ่อไม่ชอบนะคะตัดสินใจไปดักรอหน้าโรงงานค่ะ
พอเห็นปุ๊บเอามีดมาไล่ฟันเลยเป็นมีดดาบนะคะ

คือเป็นแผลชะกันยาวสักประมาณสิบสามเซนติเมตรค่ะ
หลังเกิดเหตุลูกสาวก็ยังไปดูแลแฟนนะ
แล้วก็บอกว่าก็ยังรักแฟน
แล้วหลังจากนี้ก็จะให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันนะฮะ
เพราะเกรงว่าเรื่องมันจะบานปลาย
ส่วนแฟนของลูกสาวก็บอกว่าไม่อยากเอาเรื่องคุณพ่อเข้าใจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มครึ่งของคืนที่ผ่านมาค่ะ
เกิดขึ้นภายในโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลน้องขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพนขามแล้วก็กู้ภัย
ก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนายคนนี้ค่ะ
ก็คือนายวัญชัยพัทโทอายุยี่สิบห้าปี
เป็นนุ่มโรงงานที่ได้รับบาดเจ็บมีดฟันที่ศีรษะ
จนเป็นบาดแผลชะกันยาว สิบสาม เซนติเมตร
โอ้โหมองเห็นกระโหลกศีรษะเลยลึกนะคะ
กู้ภัยเองก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นก็คือรีบทำแผล

ซึ่งจากการตรวจสอบตอนนั้นไม่พบคู่กรณีมีเพียง
รอยเลือดที่หยดเป็นทางยาวตั้งแต่หน้าโรงงาน

ทีนี้ไปพูดคุยกับนายวัญชัยผู้บาดเจ็บ
กำลังจะมาถึง ก็คือกำลังจะเข้ากะดึกที่โรงงาน
แต่พอเดินมาถึงหน้าโรงงานจุดเกิดเหตุ
มาพบพ่อของแฟนสาวที่เพิ่งจะคบหาดูใจกันไม่นาน

โดยที่ยังไม่ได้ทันตั้งตัวแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยนะคะ
จากนั้นตัดสินใจวิ่งหนีตายเข้าไปในโรงงาน
เพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน
ล่าสุดในวันนี้ค่ะ อาการของผู้บาดเจ็บตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
โดยมีแฟนสาวนี่แหละค่ะอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งก็เป็นลูกสาวของคนก่อเหตุ
มานั่งเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดที่เตียงคนไข้ตลอดทั้งคืน

ทีนี้ไปพูดคุยกับแฟนสาวของผู้บาดเจ็บบอกว่า
ตนเองกับนายวัญชัยซึ่งเป็นแฟนนุ่มทำงานที่เดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถกระบะไปรับมาทำงานพร้อมกัน

แต่พอมาถึงหน้าโรงงานก็พบว่าพ่อยืนดักรออยู่แล้ว
หลังจากจอดรถเสร็จปุ๊บแฟนนุ่มเนี่ยเดินไปหาพ่อเลยนะ
ส่วนตัวเองก็นั่งรออยู่ในรถไม่นานค่ะ
เห็นนายวัญชัยแฟนนุ่มเนี่ยวิ่งหนีตายเข้ามาในโรงงาน
หลังเกิดเหตุได้กลับไปพูดคุยกับพ่อที่บ้าน
ที่สุดแล้วก็ทราบว่าจริงแล้วเนี่ย
หลักใหญ่ใจความเลยก็คือพ่อไม่ชอบหน้า
นายวัญชัยไม่ชอบที่จะให้คบหาดูใจกัน
เพราะว่านายวัญชัยเคยมีลูกมีเมียมาแล้ว
และพ่อก่อนหน้านี้ก็เคยขอให้เลิกยุ่งกับลูกสาว
แต่นายวัญชัยไม่ยอมไงด้วยความคับแค้นใจ
จึงดักใช้อาวุธมีดเป็นมีดดาบเนี่ย
ฟันจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไป
เขาเลิกกันแล้วแต่ว่าก่อนที่เขาจะมาคบกับหนูอะเขามีปัญหากับเมียมาก่อนหน้านั้นแล้ว จ้ะ ก็นานแล้วนะเขาเพราะว่าเขา ต่างคนต่างอยู่กับเมียเขา เขาบอก อ๋อนานยังนาน ยังครับกี่ อือฮึ
แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ก็ยังรักแฟนนุ่ม
ซึ่งหลังจากที่นายวัญชัยอาการดีขึ้น
ก็จะขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกัน
ไม่อยากให้เรื่องบานปลายมากไปกว่านี้
ส่วนตัวนายวัญชัยเองก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี